ต้องบอกว่าตอนนี้โนล่านั้นโตวันโตคืน

บันเทิงไทยรัฐนะคะรวบรวมมาให้ดูห้าภาพเด็ดด้วยกันค่ะ

มาดูรูปแรกนะคะภาพแรกนะคะ
คุณแม่คุณลูกเขาแต่งตัวแนวสตรีทหน่อยนี่นะคะ
ตัวแม่เจนนี่นั้นนะคะมองกล้องแต่น้องโนล่าเนี่ยแบบเผลอคุณผู้ชม
มองไปทางอื่นแต่ว่าโอ้โหเขาเรียกว่าพล็อปมาเพียบ
นี่ท่าเธอเท่ไหมล่ะคู่ชิคนะคะ
ต่อกันที่ภาพที่สองนะคะเรียกว่าโครนนิ่งกันออกมาเลย
เดี๋ยวให้ดูนะคะนี่เหมือนกันเด๊ะนี่
ท่าอินนง inner ค่ะเป็นนางแบบ นี่โนล่าพับแขนเสื้อด้วยหนูคูปะพี่นะคะ แฟชั่นเขาก็ชุดเซ็ตนะพี่แจ๊คนะ

แต่ว่าสิ่งที่แบบว่าน้องโนล่าเนี่ยกำลังแบบตามรอยคุณแม่มาเลยนะคะ
พอยเท้าแบบนี้ชนะขาดไปเลยค่ะ

แต่ว่าความแบบแสบสนของโนล่านะ

แต่ว่าก็แย่งซีนคุณแม่ได้เหมือนกันค่ะ

เป็นตอนที่คุณแม่เจนนี่ออกกำลังกายภาพนี้
นี่จ้ะนะคะก็คือแชร์ภาพหน้ากระจก

ใช่นะคะขอร่วมเฟรมด้วยคุณแม่อะไรอย่างนี้
ตอนแรกเห็นก็แบบสงสัยจะชอบหุ่นเป๊ะของคุณแม่เจนนี่นะคะ
คุณผู้ชมเอ็นดูหนูอยากถ่ายรูปด้วยแม่จ๋า
นะคะก็ถือว่าเป็นการฝึกวินัยให้เด็กเนาะ
คือออกกำลังกายบ่อยโนล่าก็เลยอยากออกกำลังกายตามด้วยนะคะ